นด้าออฟดัมเดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เวลาประมาณบ่ายสามของเมื่อวานนี้ค่ะอาแมนด้าเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
พร้อมกับทีมงานเรียบร้อยแล้วนะคะตอนลงจากเครื่องบินเธอเนี่ยอยู่ในชุดนี้เลยค่ะ
ชุดเสื้อวอร์มแบบชิลเพราะว่าเดินทางหลายชั่วโมงไง
แต่พอเท้าเหยียบพื้นปั๊บเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดปุ๊บเป็นเรสสวยงามทันทีค่ะคุณผู้ชมดูสิ
มาพร้อมกับมงกุฎประจำตำแหน่งถือทงชาติไทยเพื่อมาถ่ายรูปอวดชมแฟนนางงาม
และแม้ว่ากองประกวดจะไม่เปิดให้แฟนนางงามไปรอต้อนรับอาแมนด้าที่สนามบิน
แต่ก็มีพี่เจ้าหน้าที่มาคอยต้อนรับน้องอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ
และพิเศษสุดค่ะสำหรับแฟนบันเทิงไทยรัฐ
ซึ่งเธอได้เปิดใจเกี่ยวกับกำลังใจที่แฟนชาวไทยส่งให้อย่างล้นหลาม
รวมไปถึงความฮอตสุดของเธอตอนนี้
ที่กำลังเป็นที่สนใจของบรรดาแฟนนางงามทั่วโลก
จนทำให้ยอดติดตามไอจีทะลุไปที่หนึ่งล้านสองแสนแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ทีวีนะคะ ไอ จี ทะลุล้านหนึ่งใช่ไหมคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกดีใจที่ทุกคนเนี่ยเห็นว่าด้าเต็มที่กับการประกวดครั้งนี้มาก
แค่ไหน ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ทุกคนเห็นว่า performance ครั้งนี้เนี่ย มันทำให้
หลายๆคนอยากติดตาม แล้วก็ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ย อยากจะมาดูผลงานของด้ายังไงก็ขอบคุณกันนะคะ
สึกว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ย เรา
ทำเต็มที่แล้วเนาะแล้วก็ภูมิใจค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไป ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของด้ากันด้วยนะคะ
น่าเอ็นดูมากเห็นน้องใส่ชุดบนเวทีแบบว่าชมว่าสวย

ใช่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้นะคะ
แนนด้าและทีมงานเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวเป็นระยะเวลาสิบสี่วัน
ตามมาตรการของทางรัฐครบกำหนดเมื่อไหร่ก็น่าจะออกมาเปิดใจพร้อมพบปะแฟนนางงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือเอาจริงนะพอมงลงแล้วเนี่ยคือน้องออร่าจับมากการให้สัมภงการให้สัมภาษณ์การวางตัวท่าทางบุคลิกต่างเฮ้ยมันได้
มันต้องเป็นอแมนด้า
เออนะนี่แบบว่าส่งรอยยิ้มผ่านกล้องมานะยังซึ้งจริงใจขนาดนี้

เออนะคะเอาเป็นกำลังใจให้ผลงานต่อไปด้วยนะคะ